คราวนี้มาดูสรุปเหรียญกันบ้างนะครับผลงานของนักกีฬาไทยเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ
เราคว้ามาได้ห้าเหรียญทองโดยช่วงค่ำเนี่ยเก็บมาอีกสามนะครับ
ก็เลยได้ไปห้าแต่ว่าเจ้าภาพฟิลิปปินส์ที่ผมบอกไปนะครับไปประมาณสักยี่สิบสามเหรียญทองนะครับ
จำไม่ผิดเมื่อคืนนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้นำโด่งจริงนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูผลงานกีฬาในประเภทอื่นนะครับที่มีการเก็บมาฝากกันบ้างนะครับ
ได้มาหนึ่งเหรียญทองครับทีมชายเนี่ยชนะสิงคโปร์ครับ
ที่เป็นแชมป์เก่าเหมือนกันนะครับซึ่งเก่งกีฬานี้ครับ
ดวลจุดโทษครับชนะไปครับหลังจากต่อเวลาพิเศษเสมอ แปดแปด นะครับ
โดยการยิงจุดโทษฝ่ายละห้าคนไทยชนะไป สองหนึ่ง นะครับ
สกอร์รวมก็เลยชนะไปสิบต่อเก้าโอ้โหเฮกันใหญ่เลยครับ
ส่วนทีมหญิงเนี่ยแพ้สิงคโปร์ไปนะครับได้รองแชมป์อีกหนึ่งสมัยนะครับ
นี่ความสำเร็จของทีมฟอร์บอลนะครับที่ไประดับโลกแล้ว
ต่อกันที่ทีมโปโลน้ำหญิงไทยครับผลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
แล้วก็นายกสมาคมกีฬาว่ายน้ำก็ พูดถึงนะครับ
หลังจากที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับทีมโปโลน้ำสาวไทยที่คว้าเหรียญทองซีเกมได้สามสมัยติด
พลเอกประวิทย์ก็บอกนะครับว่าควรจะช่วยกันผลักดันทีมโปโลน้ำหญิงของไทยไปสู่ระดับโลก
ซึ่งสมาคมจะช่วยเหลือเรื่องการศึกษาแล้วก็อาชีพที่ดีให้กับนักกีฬาอย่างเต็มที่ครับ
ปัจจุบันนะครับทีมโปโลน้ำสาวไทยถือเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนนะครับอันดับสี่ของเอเชีย
นามนะครับสิบเหรียญทองสิบสามเหรียญเงินเก้าเหรียญทองแดง
สี่ทองแดงครับทีมไทยเนี่ยได้มาห้าเหรียญทองนะครับ
จากจักรยานคลอสคันที่ชายนะครับโปโลน้ำ ในประเภทหญิงนะครับ
แล้วก็ฟอร์บอลทีมชายรวมถึงคูหลาดของชายแล้วก็หญิงนะครับ
ชายได้จากคุณาทิพย์นะครับคุณาทิพย์เยี่ยอ้นนะครับ
ในรุ่นน้ำหนักเก้าสิบกิโลกรัมขึ้นไปแล้วก็จากประเภทหญิงนะครับได้จากอ่า
นักกีฬานะครับอีกหนึ่งคนในรุ่นน้ำหนักไม่เกินห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมครับ